โดยการแข่งขันครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
ทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพระกุ้งพุ่งไป

มา มานี่มา

มานี่ ใจหมด ตกใจ

ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติครับ
สถานที่อนุรักษ์และรวบรวมข้อมูลสำคัญทางด้านธรณีวิทยานะครับ

เพื่อเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าและหาความรู้ในเรื่องของธรณีวิทยา อันมีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจของคุณเท่านั้น
และภารกิจนะครับที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้ นั่นก็คือการตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
โดยมีรถมาสด้าเป็นยานพานะคู่ใจ

และทีมไหนที่สามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะครับ เรา

ส่วนทีมที่แพ้ จะต้องเจอกับบทลงโทษที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน

ครับ เชิญไป อะไรนะ เมียแหม่ม ไปเมียแหม่ม ได้ค่ะ ครับผม ได้นี่เรา

และร้านทั้งสามร้านนะครับที่คุณจะต้องไปในวันนี้

มันต้องเก๋ๆ ร้านที่สอง M

ทุกครั้งผมเลือกคุณพลากุ้งให้เป็นทีมแรก

ขอบคุณมากฟังให้จบก่อนสิ

ร้านที่สองเจ็ดร้อยร้านที่สาม
สองพัน ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ กั๊กอะ

อย่าเรียนแบบนะของผมสุดท้าย สองพัน นะ

เราเล่นร้านกลางแพงสุดท้ายถูก

๖๕๐๐เหรอ
ที่เหลือจำไม่ได้เชฟคิดให้หน่อย หกร้อย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยวัดวัดสุดยอด

ใจอะโล่งใจใจ เฮ้ยสัปดาห์นี้น่ากลัว

จะต้องเจอกับอาหารอะไรและในปริมาณเท่าไหร่ใน
แต่ละร้าน พร้อมนะ ปกติเป็นคนทานเก่งไหม พร้อมค่ะเอาจริงๆพี่ ไม่ นี่งานเริ่มรายการ
มาก็พากูใจเสียแล้วไง ถึงหนูจะกินไม่เก่งแต่หนูก็จะต้องกิน เพราะหนูจะไม่ยอมแพ้ยูริเด็ดขาด เออ ดีมากมันเข้าใจชื้นขึ้นมาหน่อย

เฮ้ยมันไล่มา เฮ้ยมันไล่มาข้างหลัง อืมไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วพี่

เลยค่ะเหยียบไปเลย ไปแล้ว
รอแล้วไปถึงกินก่อนเลยนะ ตายแล้วตาย
แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เขาจะไปถึง

แซง แซงเลย จบ

ดูมันขาแพงเลย
วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งจำนวนแปดร้อยบาท

วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งจำนวนสี่ร้อยบาท

ร้านคาเฟ่สุดเก๋ที่ขึ้นชื่อเรื่องเค้กและขนมหวานย่านคลองหลวง
บรรยากาศร้านลายล้อมด้วยต้นไม้ชวนให้สบายตา
เมนูเค้กที่นี่อบกันแบบสด
เรียกได้ว่าทานขนมไปพร้อมกลิ่นเค้กที่หอมอบอวล

มาเลยนั่นน่ะ วางแล้ว เรื่อยๆจ้า
มาเด็มาเอาอะไรวะเนี่ย

บาทนะ อ๋องั้นโอเคแปดร้อยชิ้นละสอง

กุ้งได้ สี่จาน

จานร้อยสี่ร้อยก็สี่จานสบาย
ชีสเค้กเนื้อเนียนนุ่ม
รสชาติเข้มข้นถึงใจ
ทำให้เมนูชีสเค้กจานนี้
อร่อยกว่าเมนูชีสเค้กจานไหนๆ

อืมอะ
ลิซ่าพี่บอกข่าวดีให้เอาไหม
พี่ไม่ค่อยชอบกินชีส

เพิ่งเริ่ม อร่
นะอร่อยนะ

เจ๊เจ๊ใช้ตัวช่วยตอนนี้ก็ได้นะ

อืม
อร่อยเนาะ